เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเช้าครับ
ร้านทองแห่งนี้ก็นึกว่าลูกค้าจะมาซื้อทองตั้งแต่เช้า
ปรากฏไม่ใช่ลูกค้าแล้ว
มันมีคลิปวงจรปิดออกมานะฮะ
แต่ว่าไม่ได้อยู่ในร้านนะนี่คือหลังก่อเหตุ

เพราะว่ากระชากสร้อยจากพนักงานร้านได้เรียบร้อยแล้วคุณ
นี่ฮะกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายนะครับ
เป็นชายวัยกลางคนสวมแมสสีดำเสื้อสีฟ้า
กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบสีดำ

เป็นการชิงทองที่ร้านทอง

บนถนนรัฐกาลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
คนร้ายวิ่งหนีออกมาเราก็ต้องบอกรูปภัณฑ์สันธารนะ

เผื่อใครเจอจะได้แจ้งเบาะแสกันนะครับ

จอดไว้ปากซอยสองถนนรัฐกาล
มุ่งหน้าหลบหนีไปทางท้ายซอย
หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.หัดใหญ่นะฮะรุดตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เรื่องต้นทราบว่าคนร้ายได้สร้อยข้อมือหนักหนึ่งสลึงไปหนึ่งเส้น
แล้วก็สร้อยข้อมือหนึ่งสลึงที่ขาดไปอีกครึ่งเส้น
เพราะว่าคนร้ายกระชากจากมือของพนักงานร้านทอง
พนักงานร้านทองก็พยายามดึงเอาไว้ทั้งหมด
แต่ดึงกลับมาได้แค่ครึ่งเส้นนะครับ
ทั้งเจ้าของร้านและลูกน้องของร้านทองเนี่ยรวมสี่คนนะปลอดภัยนะครับ
ทีนี้ถามว่าคนร้ายมีพฤติการอย่างไรบ้างในร้าน
เจ้าของร้านบอกว่าตอนเกิดเหตุช่วงเช้ากำลังเตรียมเปิดร้านคุณ
คนร้ายเดินเข้ามาทำทีขอดูสร้อยข้อมือสองเส้นหนักหนึ่งสลึงเท่ากัน
พอสบโอกาสก็ลงมือชิงไปนะครับ
แต่อย่างที่บอกได้ไปหนึ่งเส้นเต็มกับอีกครึ่งเส้น
เพราะพนักงานก็กระชากคืนมาได้ครึ่งเส้น
ตำรวจสอบสวนพอจะรู้เบาะแสผู้ต้องสงสัยแล้วนะครับ
ทีนี้ถามว่าไว้ใจลูกค้าที่มาแต่เช้าอย่างนี้ได้ยังไง
พนักงานบอกแบบนี้คุณพนักงานร้านทองบอกว่า
คนคนนี้คล้ายลูกค้าเก่าคนหนึ่งที่เคยมาซื้อทอง
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตอนนี้เข้าเก็บหลักฐานในร้าน
ลายนิ้วมือแฝงและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์

ขณะที่ชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามตัวผู้ต้องสงสัย
และหาเบาะแสตามเส้นทางที่หลบหนี
เพื่อจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีต่อไป
ข่าวด่วนแบบนี้เรานำเสนอแจ้งเบาะแสให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อน
เผื่อใครเจอก็แจ้งเบาะแสกลับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับ